คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อย
ใครที่กำลังทานอาหารนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะ
เพราะว่ากัดเข้าไปเนี่ยอาจจะ เหมือนข่าวนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
มีคุณผู้ชมคนหนึ่งเขาไปซื้อห้อยจ้อมา
เป็นห้อยจ้อปูคุณผู้ชมแล้วกำลังจะเอาไปทอด
ระหว่างที่หั่นอยู่มันหั่นไม่ออกค่ะ
พอดูดีปรากฏว่าเป็นฝอยขัดหม้อ
ฝอยขัดหม้อเงาอะค่ะ

เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมาได้อย่างไร
เพราะว่าเขาก็ไปซื้อห้อยจ้อปูมาจากตลาดสดที่จังหวัดปราจีนบุรี
ทีนี้แม่ค้าที่ขายให้ก็ทราบข่าวแล้วนะคะ
เขาบอกว่าพร้อมนะจะให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนสินค้าใหม่ด้วยนะคะ
รายหนึ่งเขาโพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความเตือนภัยเป็นอาหารปนเปื้อน
โดยเป็นภาพของห้อยจ้อปูเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ย
เขาแกะให้เราดูเนี่ยแกะออกมาเนี่ยมีฝอยขัดหม้ออยู่ข้างในค่ะ
มันกินไม่ได้ไงคะเป็นฝอยขัดหม้อเนี่ยคุณผู้ชมดูสินะคะ
แล้วเขาก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วยนะว่ากินอะไรเนี่ยควรดูดี
ไม่งั้นจะเจอห้อยจ้อปูแบบนี้ทำมาได้ยังไง
ถ้าแม่ไม่สังเกตคือกินเข้าไปจะเป็นยังไง
มีฝอยขัดหม้ออยู่ข้างในทำความสะอาดอย่างไรนะคะ
ถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ค่ะไปพบกับนางวันเพ็ญกิ่งมฤทธ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นบรรดาของผู้โพสต์
ก็อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
เธอก็เล่าว่าไปซื้อห้อยซ้อปูยี่ห้อหนึ่ง
ที่ร้านขายของในตลาดหน้าค่ายจักรพงศ์ในเขตตัวเมืองปราจีนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นก็นำมาหั่นเพื่อจะทอดน้ำมันให้ญาติรับประทาน
แต่กลับพบว่าหั่นเท่าไหร่ก็หั่นไม่ขาด
ก็เลยแกะออกมาดูพบนะคะว่ามีฝอยขัดหม้อปะปนอยู่ด้วย
ก็เลยไม่กล้ากินที่เหลืออีกในถุงเนี่ยสักราวสิบถึงสิบสองแท่ง
แล้วก็ยังสงสัยว่าฝอยขัดหม้อเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในอาหารได้อย่างไรนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปต่อคุณผู้ชม
ไปที่ร้านขายของในตลาดหน้าค่ายจักรพงศ์
ไปพบกับนางเกษรบำรุงศุกร์อายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของร้าน
เธอก็กล่าวว่าทราบเรื่องนี้แล้วเพราะว่าดูข่าวทางทีวีเมื่อเช้าที่ผ่านมา
ยอมรับว่าหอยจ้อปูที่สั่งซื้อมาจากร้านค้าเนี่ย
ซื้อมาจากร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
สามีเธอเนี่ยเป็นคนไปซื้อมาแล้วก็มาวางขาย
ขายมานานหลายปีแล้วไม่เคยพบเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อน
ยินดีนะคะยินดีเปลี่ยนสินค้าให้กับลูกค้า
แต่ว่าหลังจากนี้จะแจ้งไปยังร้านให้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น
เพื่อหาวิธีแก้ไขแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก
แต่ก็ไม่ทราบว่าทางร้านจะรับผิดชอบหรือไม่อย่างไรค่ะ
ซื้อมาทีไม่ไม่กี่โลแล้วนอกจากเขา
สั่งสั่งก็ซื้อมาเยอะหน่อย ถ้าไม่สั่งเราซื้อวันหนึ่งแค่ไม่กี่โล
ขายมานานหรือยังคะ ขายมานานแล้วค่ะ แล้วเคยเจอ ครั้งแรกเลย ครั้งแรกค่ะ คิดคิดคิดแล้วคำว่านานนี่กี่ปีคะขายมากี่ปี ก็
หลายปีนะ ที่ขายมาเนี่ย รับของเขามาตลอด ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะนางวันเพ็ญเขาก็นำห้อยจอปู่เดินทางไปพบกับนางเกษรเจ้าของร้าน
เพื่อให้ดูว่าเนี่ยมันมีฝอยขัดหม้อเป็นไส้อยู่ในห้อยซ้อปูจริง
แล้วก็บอกกับเจ้าของร้านว่าเธอไม่มีเจตนาจะต่อว่าร้านหรือว่าทำร้ายใครนะคะ
ซึ่งทางเจ้าของร้านก็ไม่ได้ว่าอะไรพร้อมรับผิดชอบโดยนำห้อยจ้อปูถุงใหม่เนี่ยเปลี่ยนให้ทันทีค่ะ
ด้านนางวันเพ็ญยังกล่าวอีกว่าขณะนี้ไม่กล้าซื้อมารับประทานอีกแล้วเพราะว่ากลัวนะคะ
อาจจะต้องหยุดกินไปอีกสักระยะหนึ่งเลยทีเดียวล่ะค่ะ